คุณผู้ที่สามารถเตรียมการต่อเวลาไปก่อนเลย
อ้าวแม่เอาเลย
จับไม่อยู่หรอกเหรอ

เลย